เหตุการณ์นี้หน่อยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้

เป็นหาดทรายท้ายเขื่อนสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของอำเภอด่านช้างสุพรรณบุรีเขา
เขาจะมีแพร่ให้นั่งกินอาหาร
ส่วนตรงที่เป็นน้ำเนี่ยจะเป็นแพร่ที่ล่องไปเที่ยวได้
ปัญหาเกิดขึ้นคือแพร่สองที่เนี่ย ของสองกลุ่มเนี่ย
ในส่วนของแพร่เปียกนะ มีฝั่งหนึ่งเนี่ยมันไหลมา
มันล้ำเส้นของอีกฝั่งหนึ่ง เขาเลยเถียงกันทะเลาะกัน
แล้วมาไล่ยิงกัน ที่ท่านผู้ชมเห็นเลือดเมื่อสักครู่นี้
ตรงข้างบนเนี่ยฝั่งนี้เป็นแบบที่กินอาหาร
นักท่องเที่ยวเนี่ยเขามานั่งกินอาหารกันอยู่
แล้วกลุ่มของเขาเนี่ยเขาจะไปขึ้นแพร่เปียกเพื่อจะล่องแพร่
มีคนนึงเขาบอกเอาไม่ไปเดี๋ยวนั่งรอตรงนี้ดีกว่า
ช่วงที่ไล่ยิงกันที่ว่าเจ้าของแพร่สองฝั่งเขาทะเลาะกันอะ
โดนนักท่องเที่ยวตายนะฮะ ใช่นักท่องเที่ยว คือไม่ได้รู้เรื่องเลยอะ ค่ะ อืมใช่วัน นี้ ใช่
เพราะร้ายจริงจริงอะโดนลูกหลงแบบเนี้ย คือครอบครัวไปขึ้นแพเปียกเนี่ย
ได้ยินเสียงปืนมาดูเอ้า ถูกยิงตาย
เพราะอะไรเพราะแพร่สองเจ้าทะเลาะกัน
เรื่องแพร่ไหลมาล้ำเส้นกัน เหตุการณ์เนี้ยในฝั่งของ
คู่อลิกันที่เขาเถียงกันทะเลาะกันเนี่ยเขาก็เจ็บไปสองนะ
ฝั่งที่ถูกไล่ยิงในเจ็บสอง คราบเลือดเต็มเลย
แต่มีคนที่มาเที่ยวมาใช้บริการเนี่ยตายหนึ่งเจ็บอีกหนึ่ง
วันนี้มือยิงนะครับหลังจากเมื่อวานที่หลบหนีไปเนี่ย
วันนี้มามอบตัวกับสพด่านช้างแล้วนะครับ แล้วตำรวจสพด่านช้าง
นะฮะ ก็คุมตัวไปทำแผน นี่ฮะ นายจักริดภัยเรืองหรือว่าเจมส์อายุ
ปี เสื้อสีเขียวนี่ครับทุกผู้ชมครับ กราดยิง นักธุรกิจแพร
เช่าคู่แข่ง นะ ทำให้ฝั่งตรงข้ามเจ็บไปสองแล้วกระสุนยังพลาด
โดนนักท่องเที่ยวที่มานั่งกินอาหารเจ็บอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
วันนี้ตำรวจคุมตัวมาทำแผนนะครับที่จุดเกิดเหตุหาดทรายท้าย
เขื่อนที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี นี่ฮะนี่คือคนเจ็บสามคน
นะครับทุกผู้ชมครับ คือฝั่งของแพร่ในเจมส์เนี่ยในเจมส์เขาไป
ไล่ยิงฝั่งของแพรตีอ่ามีเจ้าของแพร่กับคนงานของแพร่เนี่ย
บาดเจ็บนะ อีกคนนึงเป็นนักท่องเที่ยวนะฮะถูกยิงเข้าชายโครง
ขวาบาดเจ็บ และที่น่าเสียใจคืออีกคนนึงเขาไม่รู้
โนยเนเป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกันถูกยิงเสียชีวิต ดูการทำ
แผนนะฮะวันนี้ตำรวจคุมตัวในในเจมส์นะครับ
ไปที่จุดแพร่เปียกนะฮะเป็นจุดที่เขาอ้างว่าสองฝั่งเนี่ยมี
ปากเสียงมีปัญหากันนะเพราะว่าฝั่งของแพรตีเนี่ยแพร่เนี่ยมัน
ไหลลอยมามาล้ำเส้นเขตน้ำฝั่งเขา แล้วจุดนี้เนี่ยพ่อของเขา
ที่เข้าไปคุยเนี่ย ในเจมส์เนี่ยอ้างว่าถูกกลุ่มของพวกใน
ตีมาล้อมก่อนนะเรื่องแพรล้ำเส้นนะ ถูกล้อมก่อนในเจมบอก
ระหว่างที่คุยกันเนี่ยเขาก็เดินเข้ามาพอเดินมาเห็นพ่อ
ถูกกลุ่มของฝั่งแพร่ในตีเนี่ยยืนล้อมอยู่เลยชักปืนขึ้นมา
ยิงสี่ห้านัด ทำให้มีคนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
คือคนเจ็บสองคนคือในตีนะฮะเจ้าของแพรตีกับนายนิคม
ที่เป็นลูกน้องคนงานของทางฝั่งแพรตีเขา

เขาก็เลยวิ่งตามไปได้สักสามร้อยเมตร
กำลังจะยิงซ้ำแล้วนะ จะยิงซ้ำอยู่แล้วใน
ตีร้องขอบอกให้หยุดเถอะอย่ายิงเลยรับปากว่าจะเลิกแล้วต่อกัน
เขาก็เลยหยุดยิง แต่ไอ้กระสุนที่ยิงยิงไปน่ะ
โดนนักท่องเที่ยวเขาเจ็บหนึ่งตายหนึ่งด้วยนะ
เจมส์ผู้ต้องหาบอกว่ายอมรับผิดทุกอย่างนะครับขอยอมรับผิดอย่างลูกผู้ชาย
สาเหตุมาจากความขัดแย้งระหว่างตัวเขากับในตี
ซึ่งเป็นปัญหา ค้างเก่าสะสม มานาน ก็ตอนที่ พ่อแม่มา ยืมเรา
จนกระทั่งมาถึงจุดแตกหักเรื่องของแพร่เปียก
ที่ฝั่งของเขาเนี่ยลอยไปล้ำเส้นแบ่งเขตของฝั่งนายตีนะครับ
แพรตีก็เลยมีปากเสียงกันจนมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ซึ่งยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องการแย่งลูกค้า
ค่ะ นะแต่เป็นเรื่องแพร่เนี่ยมันลอยล้ำเส้นกัน
ปัญหามันก็ไม่ได้อะไรมากมายเป็นแค่คนสองคนคุยกันไม่รู้เรื่องครับ
ก็มีระห่องแหงมองหน้ากันอะไรทางนี้ก็ปกติต่างคนต่างทำมาหากิน
ที่ยิงเมื่อวานเนี่ยกะว่าเอาให้ตายเลยไหมหรือ

ขู่ แล้วแล้วข่าวที่ออกไปก่อนหน้านี้ที่บอกว่าแย่งลูกค้ากัน

แล้วแต่ลูกค้าเต็มใจจะขึ้นของใคร

ที่ผมทำให้ตกใจในวันนั้น
ถ้าชดใช้ในกรณีใดก็ได้
ถ้าผมชดใช้ได้ ครับขอบคุณครับ
แต่เขาตายไปแล้วไง ที่สำคัญคือไม่ใช่คู่อริของคุณด้วย ท่านผู้ชมครับ ค่ะ
พอทำแผนเสร็จตำรวจก็จะคุมตัวไปเนี่ยนะฮะ
พ่อของในเจมส์นะครับคนก่อเหตุก็มานี่ กอดให้กำลังใจลูกชาย
ไอ้เจมส์ก็ก้มกราบเท้าพ่อ ฝากให้พ่อเนี่ยช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวผู้ตายกับ คนเจ็บ ให้ด้วย ของมันผิดพลาดกันได้ กล้าทำก็ต้องกล้ารับ
คือเขาอ้างว่า พอแพร่ฝั่งเขาล้ำไปทางฝั่งของแพ ตีเขาเนี่ยมันผิดพลาด กันได้
พ่อเขาเข้าไปเคลียร์เนี่ยถูกลุมล้อมอยู่ เขา เดินเข้ามาเห็นพ่อถูกล้อมอยู่ก็เลยยิงใส่เข้าไปเลย ครอบครัวคนที่เสียชีวิตด้วยนะ พ่อ
ดีนะไม่โดนพ่อตัวเองด้วย พ่อของในเจมส์บอกว่าส่วนตัวแล้ว เขาเป็นคนใจเย็นนะฮะ
สำหรับพ่อเนี่ย บอกกับคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยฮะแต่ลูกชายเขาเนี่ยใจร้อนมันก็เลยเกิดเหตุขึ้น
ส่วนสาเหตุมาจากพ่อเนี่ยถูกฝั่งของคนของแพรตีมาลุมล้อม
ลูกชายเห็นก็เลยมาช่วยเหลือเพราะกลัวพ่อจะถูกทำร้าย
ปกติ พ่อของนายเจมส์บอกว่าทำธุรกิจเครื่องเล่นทางน้ำที่หาด
ท้ายเขื่อนเกษียวที่สุพรรณบุรี ซึ่งมีอีกเจ้าที่อยู่ติดกันก็คือฝั่งของแพรตีอ่าฝั่งของในเจมส์กับพ่อเนี่ยเขาชื่อฝั่งแพรจูเนียนี่นะฮะ ก็แบ่งเขตกันนะแต่ละเขตก็ทำธุรกิจเหมือนกันเลยคือให้เช่าแพเปียกนะ
ร่องน้ำแล้วก็มีเครื่องเล่นด้วย

ก็มีอาหารอะไรให้กิน ก่อนเกิดเหตุแพร่เปียกของฝั่งแพรจูเนียเนี่ย
ถูกลมพัดมันเลยข้ามฝั่งข้ามเขตไปฝั่งของแพรตี ก็เลยถูกต่อว่า
ในตีเนี่ยต้องการให้ลากออกจากเขตเข้าไปตอนนั้นพ่อของในเจมส์บอกว่า
ก็เลยไปบอกเขาว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ลากให้ได้ไหมเมื่อวานวันอาทิตย์นะ
เลยบอกพรุ่งนี้ได้ไหมนี่มันเย็นแล้ว ก็ไม่ได้เอกใจว่าเรื่องเนี่ยมันจะบานปลายใหญ่โต
เพราะว่าตัวของในคมที่เป็นเจ้าของที่อะที่ให้ฝั่งแพรจูเนียกับฝั่งแพรตีเขาเช่าเนี่ย
เขาไม่ยอมเขาจะให้ลากคืนกลับกันเลยยืนยันว่าต้องขยับทันทีก็เลยเกิดเรื่องขึ้น
แล้วในเจมมาเห็นก็เลยยิงใส่เลย
เขาก็คล้ายคล้ายว่าเขาก็เหมือนไม่ยอมอะ
แต่ท้ายแพ้แล้วอยู่ตรงนู้นแต่นี่ลมพัดมาด้านตะวันตก
มันขาดเลยผมผมให้เด็กแพร่ไปดันมาแล้วไม่ไหว
แต่นี้ว่าไอ้ปลายมันลมมันแรงจัดมันก็ต้องดึงดึงเข้ามา
ผมผมพูดตามความเป็นจริงเลย
อันนี้ฝั่งของผู้ต้องหากับทางพ่อผู้ต้องหาเขาอ้างนะฮะ
คุณสุชาดาก็เลยไปคุยกับอีกฝั่งนึงนะครับ
จะได้ฟังทั้งสองฝั่งนะนี่ฮะในคมเจ้าของที่
เขาให้ข้อมูลนี่คนละอย่างเลยนะฮะ
เขาบอกว่าตัวเขาไม่เกี่ยวอะไรเลยนะกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เขาเป็นแค่คนกลางจะมาช่วยไกล่เกลี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในเจมส์เนี่ยมาไล่ยิงเขาทำไม
เรื่องที่แพร่ของฝั่งในเจมส์เนี่ยลอยข้ามเขตมาฝั่งในตีเนี่ย
มันก็เป็นเรื่องของคนทำธุรกิจแพร่เช่า
เขาเป็นเจ้าของที่ คุณเช่ากันแล้วคุณจะอะไรยังไงก็เรื่องของคุณ
เขาแค่เป็นเจ้าของที่แล้วก็ทำหน้าที่แค่พาในตีเนี่ยไปเคลียร์กับ
พ่อของนายเจมส์ไม่ได้ไปรุมล้อมกดดันอย่างที่พ่อของผู้ก่อเหตุอ้าง
เหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยในคมมองว่าพ่อกับแม่นั่นแหละนะ
แล้วก็ตัวผู้ก่อเหตุนั่นแหละวางแผนไว้แล้วหรือเปล่า
เพราะพ่อเป็นคนพูดเปิดทางให้ลูกชายยิงนะเขาบอกนะ
นำซ้ำพอยิงกันแล้วเนี่ยยังยืนกอดอกเยาะเย้ยกันอีก
ขณะที่ฝั่งพวกเขาเนี่ยต้องวิ่งหนีตายกัน ไม่มีครับคำว่าล้อมไม่
ที่สำคัญคือไปโดนลูกค้าเนี่ยแหละ
ผมเนี่ยเจ้าของที่เป็นแค่คนกลาง

ท่านผู้ชมครับความสูญเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าฝั่งของผู้ที่เข้ามาทานอาหารอยู่

วันนี้มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณสามีกลับบ้านนะฮะเข้ามาจากอุทัยธานีกันนะครับ
อุตส่าห์มานั่งกินอาหารมาเที่ยวแพร่ นี่ฮะ นำอาหารคาวหวานมาไหว้เจ้าที่
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง เรียกสามีกลับบ้านเธอบอกว่าเธอรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้สามีแค่ต้องการพาเธอมาเที่ยว แต่กลายเป็นว่าต้องมาตาย
ทั้งทั้งที่ไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย ยืนยันว่าไม่อโหสิกรรมให้กับคนก่อเหตุ
เข้าของไงคะนึกว่าแบบอันนี้กันแล้วคือก็แบบอ่ามันร้ายแรงแล้วอันนี้ก็ วิ่งแต่ก็ไม่ยังไม่กล้าวิ่งมาเพราะว่าเขาวิ่งไล่กันอยู่แต่นี้ก็เลยเห็นเข้าไปแล้วก็เลยวิ่งมา แล้วตอนนี้ก็แบบมาถึงตรงนี้ได้แล้วมั้งคะแล้วก็เห็นบอกว่า
แฟนโดนยิงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกให้ไปขึ้นรถเลยอะไรอย่างเงี้ยไปนั่งเอาเข้าอันนี้เข้ามา
แค่นั้น ตอนนั้นก็อึ้งเพราะว่าเลือดก็เยอะมากเลยค่ะอยู่ตรงนั้นอะเราก็ขึ้นรถไปอีก
อีก ใช่แบบช็อกเราทำอะไรไม่ถูกแบบ ไม่ถูกเลย จริง
มีนักท่องเที่ยวเขาถูกยิงเจ็บอีกคนนึงนะฮะเราได้คุยกับแม่ยายของคนเจ็บนะครับ
เป็นนักท่องเที่ยวบอกว่าเมื่อวานนี้มากันเป็นครอบครัวนะครับ
เที่ยวพักผ่อนที่หาดทรายแห่งนี้เป็นครั้งที่สองนะที่มา ซึ่งลูกเขยก็มาด้วย
ระหว่างที่กำลังจะเก็บของจะกลับอยู่แล้วอยู่มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
หันมาดูอีกทีลูกเขยถูกยิงฮะกระสุนเข้าชายโครงขวา
แม่ยายบอกว่าที่บอกว่าบาดเจ็บเนี่ย ขอแจ้งหน่อยว่าเจ็บสาหัสนะฮะ
หลังจากที่หมอเนี่ยพาเข้าห้องผ่าตัดแล้วพบว่ากระสุนเนี่ยเจาะทะลุปอดทะลุตับ
ซี่โครงหักอีกสองซี่ ตอนนี้ยังอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
ขณะเดียวกันทางคดีนะครับพันธุ์ตำรวจเอกยิ่งยศเขินอำนวย
ภูมิกับการสพด่านช้างบอกว่าหลังเกิดเหตุนะครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านได้พาทัวร์ผู้ต้องหามามอบตัวที่โรงพัก
ผู้ต้องหาก็สารภาพว่าเป็นคนยิงตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาสี่ข้อหานะครับ
มีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเรื่องการครอบครองอาวุธปืนโดยไม่รับอนุญาต
การพาอาวุธปืนไปในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็เรื่องการยิงปืนในที่สาธารณะ โอ้โหนี่ ค่ะ
ต้องป้องกันตัว ทำธุรกิจแพเช่าแพอาหารนี่ต้องพกปืนอย่างนี้นะ